ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำโทษเด็กค่ะแล้วก็ผู้ปกครองบอกว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
เด็กอยู่แค่ปหกนะคะก็เลยมาร้องสื่อ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบให้ลงพื้นที่ไปเลยนะคะบอกว่าคุณครูที่ผู้ปกครองบอกว่าทำโทษเด็กรุนแรงเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ชายครูผู้ชายอายุห้าสิบหกสอนอยู่ชั้นประถมโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่บ้านเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ผู้ปกครองบอกว่าครูคนนี้ ครับ
เป็นคนดุมาก แล้วดูหลานนะดูลูกหลานเขานะที่โดนทำโทษเนี่ยนะโอ้โห
แผลที่หลังที่คอนี่ค่ะเอาภาพที่ถ่ายเอาไว้จากโทรศัพท์มือถือนะ
ให้ทีมข่าวดูนะคะ คือผู้ปกครองบอกว่าคุณครูดุ ครับ
เห็นนักเรียนดื้อหรือหยิบจับอะไรใกล้มือได้เนี่ยฟาดตีแบบนักเรียนแบบแรงตลอดเลย
แล้วหลานโดนไปที่คอโดนไปที่หลัง พอกลับมาบ้านเปิดให้ผู้ปกครองดู
ผู้ปกครองก็ถามว่าโดนอะไรมาเด็กก็บอกว่าโดนครูตี
ทีนี้ค่ะก็แจ้งแม่ของเด็กให้ทราบเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องร้องสื่อหน่อยว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหม
เป็นสายไฟอะค่ะฟาดไปตรงหลังคอ ค่ะแล้วก็ตรงหลัง ประมาณนี้ค่ะ
ทางน้องเรียนมาแล้วทางน้องมาเล่าบอกเลยใช่ไหม
คือยังไม่บอกค่ะแค่ให้ยายดูก่อน
แล้วทีนี้ยายก็เลยถามว่าเป็นอะไรมาอะไรอย่างนี้
น้องถึงยอมบอกหลานถึงยอมบอกค่ะ

กลัวแบบยายจะไปเอาเรื่องครูอะไรประมาณนี้ค่ะ
ยายไม่อยากให้คุณครูทำพฤติกรรมอย่างนี้อีก

ไปเรื่อยก็ทำอย่างนี้กับเด็กทุกปีเลย

สงสารหลานยายก็นั่งร้องไห้คิดมาก
นอนไม่หลับคิดเยอะ
หลานตอนนี้นอนภาวะกอดยายทั้งคืน
คือแม่ของเด็กเนี่ยทำงานอยู่ในต่างประเทศนะคะ
คุณยายและผู้ปกครองก็ดูแลเด็กอยู่
แล้วก็บอกว่าคุณครูเอาสายไฟเลยนะคุณผู้ชม

เด็กก็บอกว่าอยู่ปหกค่ะ
แล้วโดนครูทำโทษมาหลายครั้งมาก
ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นครูใช้สายไฟมาฟาดจนเลือดออกอะค่ะ
ตอนที่ครูตีหนูเนี่ยหนูทำผิดอะไรครับ

หยอกกันกับเพื่อนใช่ไหม

แล้วครูตีอย่างนี้บ่อยมากใช่ไหม

สายไฟมันทับบ้างแล้วก็ไม้

ล่าสุดตรงหลังแล้วก็เลือดออกเลยใช่ไหม ตรงคอ

แล้วก็หน้าอกเลือดออกไหม ออกนิดหนึ่ง

ชอบทำร้ายเด็กนักเรียนบ่อยจริงนะคะ
ก็ใช้ไม้บรรทัดบ้างสายไฟบ้าง

ทีมข่าวก็ไปที่โรงเรียนนี้เลยค่ะ
แล้วก็ขอเข้าพบครูที่ทำโทษเด็กแบบรุนแรง
ก็ตั้งใจว่าอยากจะไปสอบถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นจากทางฝั่งคุณครูด้วย
เรื่องต้นก็ไม่ได้เจอใครก็พยายามโทรศัพท์ไปหาผู้มนุยการโรงเรียน

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราติดตามให้เพิ่มเติมนะคะ